คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่ง
มีอาการทางจิตเวทด้วยนะครับ

ทีนี้ก็หลอนเลยเดินไล่จับของสงวนของลูกค้า
กับพนักงานร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันนะครับ

นั้นมากโข

ตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมายนะ แล้วก็ไม่ผมแจ้งความนะดูน้องเชอน้องเชอนี่

ทีวีเลยนะ พอวันนี้
อ่า ได้ออกทีวีจริงจริงฮะ จะขำเขาหรือจะอะไรดีเนี่ย
แบบเมาอะไรเบอร์นั้น ไม่ต้องสืบเลยนะอย่างนี้เนี่ย
คือป่วยทางจิตเพิ่งออกจากศูนย์บำบัดด้วยแล้วไปเสพยาอีก
มันเลย ไปกันใหญ่เลยทีนี้ใช่

วสองวแปดจ่าฉงจ่าเฉยมาหมดเลย นี่ตอนแรกถามผมผิดอะไร
นี่สพนาบอนนะฮะไปควบคุมตัวนะครับผู้ชายคนนี้อายุสามสิบห้านะครับ
ไปก่อเหตุในปั๊มน้ำมันในพื้นที่ตะบนปริกอำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช
เดินอยู่ในร้านสะดวกซื้อไปจับ ของลับของสงวนของบรรดาลูกค้าผู้หญิงพนักงานผู้หญิง
เขาวิ่งหนีกันนะ สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยมาควบคุมตัวไปนะครับ
ค้นตัวเขาเนี่ยมีถุงพลาสติกอยู่นะฮะ แล้วในตัวมีพวกอุปกรณ์เสพยานะเสพยาบ้า
มีเงินสดอยู่ยี่สิบบาทโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งนะ ที่เหลือก็เป็นพวกยาแก้ปวด สองแผง
นี่มีมังคุดอยู่ลูกหนึ่ง เออตำรวจสพทุ่งใหญ่ก็คุมตัวไปนะฮะ
ก็เหมือนอย่างที่เห็นแล้วครับพูดจาวกวนไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็ประสานแจ้งญาติไปแล้วนะ
เดี๋ยวต้องส่งตัวไปบำบัดอาการทางจิตนะฮะเพิ่งออกมาจากสถานฟื้นฟูบำบัดได้สองวัน
แล้วกลับไปเสพยาบ้าอีกเสพยาก็หลอนอีกแล้วก็มาก่อเหตุอีกนะครับ
ก็อย่างที่บอกมันหาซื้อง่ายเหลือเกิน ใช่ไหมนี่เพิ่งออกจากสถานบำบัดก็หาซื้อมาเสพได้อีกแล้ว ค่ะ